พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ

มันยังไม่ถึงวันที่ลอตเตอรี่จะออกเลย

ตื่นเต้นมากอ้าวก็วันนี้นะคะเราจะมีเชฟกระทะหล่อไง
ที่จะมาแบบว่าทำอาหารอร่อยๆให้เราทาน
อาหารปากอาหารตามีความสุข

ก็ เขามารอแล้วพี่กัฟเขามารอแล้วแบบ
นี่นะพอน้องแบบเข้ามาเร็วเค็มเร็วมากเลย

เชฟเอ๋ไงที่เป็นหนึ่งในห้าสิบหนุ่มคีโอ
ที่เคยมารายการเราแล้วว่าที่ทำขนมอร่อยอร่อย อ๋อ

ทำไมวันนี้ดูไม่ตื่นเต้นเลยคะ
อะจะตื่นเต้นทำไมล่ะคะคุณน้องค่ะ
พี่กาวเนี่ยโทรไปคุยกับเชฟเอกทั้งคืนเลย

ไม่อยากจะเมาส์มีเบอร์ส่วนตัว
เห็นไหมนี่เชฟเอ๋เนี่ยมีหน้าด้วย

เค ที่ไหนหรอ
อ๋อ มาแล้วเหรอ ได้เลย
ได้เลยเลยอ๋อตรงไหนนะจอดตรงไหนอย่าเพิ่ง

ได้ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปลองเลย
ร้ายนักนะสกาวใจ
ยินดีต้อนรับการกลับมาด้วยความเต็มใจอีกครั้งนะคะเชฟเอค่ะ เปิดประเดิมช่วงสวัสดีปีใหม่แบบนี้ อยากจะขอให้เชฟเอมาสอนทำขนมจากผลไม้มงคล เพื่อนำไปเป็นของขวัญของฝากในวันปีใหม่หน่อยค่ะ งานง่ายสำหรับเชฟเอใช่ไหมคะ เพราะฝีมือการทำขนมของเชฟเอเนี่ยเด็ดนัก การันตีได้จากหน้าตาน่าทานของขนมกว่าร้อยชนิด

คราวนี้ผมจะนำเสนอขนมสำหรับปีใหม่ครับผม

ไม่น่าล่ะเมื่อวานเนี่ยไปอยู่ที่บ้านพี่กาวนะเชฟ

แล้วนี่คือนี่คือช่วงวันปีใหม่ใช่ไหม

เป็นเมนู Apple Streusel ครับ
ขนมตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในเทศกาลปีใหม่กับคริสต์มาส
ใช่มันจะเป็นช่วงเทศกาลใกล้กัน
ถูกต้องเพราะว่าเราใช้ผลไม้มงคลมาทำ

ใช้ลูกเกด ก็คือองุ่นนั่นเอง
ส้มสาลีไงสาลีอ๋อคือขนมที่เอาไว้ไว้เจ้าอะไรอย่างนี้เนอะถูกต้อง
ก็คือเอาเป็นแอปเปิ้ลแทน
ทำไมถึงเป็นแอปเปิ้ลอะคะทำไมเลือกแอปเปิ้ล
เพราะว่า Apple เนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ บ่งบอกถึงสุขภาพที่แข็งแรง

ถ้าเราแข็งแรงแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะได้เห็น
ถูกต้องครับ โอเค เริ่มเลยเริ่มเลย
อื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มทำในส่วนผสมของตัวแป้งก่อน
แป้งก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยทำไมมันดูเยอะแยะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะมีสองส่วนครับตัวแรกจะเป็นตัวไส้แอปเปิ้ล
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำคนละฝั่งกันดีกว่าเนอะ มาครับผม ได้
ใช้แป้งประมาณ หนึ่งถ้วยตวงครับผม หนึ่งถ้วยตวงประมาณกี่ช้อนโต๊ะ
ประมาณทั้งหมดประมาณหกช้อนโต๊ะครับผม
มาต่อไปเราต้องให้มันมีกลิ่นของเลมอนครับผมผมก็จะใช้นี่เลยมา
ครับขูดให้ผมนิดนึง ครับผมประมาณสองลูกครับผม ขูด
เวลาเราขูดเนี่ยเราเอาแค่ ผิวเนอะเราไม่เอาเนื้อขาวครับ ผิว
แล้วอย่างนี้ถ้าเราขูดแรงมันจะแบบ ขมไหม บาดเหมือนกันอ่า
ถ้าสมมุติใช่ถ้าเกิดขูดเข้าเนื้อขาวครับมันจะขม
เข้าใจใช่ไหมคะคุณกาวคุณกาว เอาแค่ ผิวผิว เข้าใจค่ะ ได้เลย ค่ะมาครับผม
ระหว่างนี้มา ไม่ได้ครับ มาเดี๋ยวเราต้องมาทุบตัว แครกเกอร์ครับผมเดี๋ยวเราใช้แครกเกอร์นะครับ นึกว่าพิชจะว่าง อื่น
ประมาณแปดชิ้น อ่าใส่ถุงเลย แปดชิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ยพอดีเลยนี่
ใส่ถุง อ่า อ่าครับผมแล้วก็เราจะมาทุบให้มันละเอียดเลย ทุบอะเชฟ
เอาเอาละเอียดเลเวลไหน เอาแบบละเอียด หรือว่า เอามี แบบเหลือ กรุบเอาเอาแบบละเอียด เอาแบบละเอียดเลย

โอเคพอแล้วครับผมมา ยังค่ะ มันต้องละเอียดกว่านี้ได้เองพอแล้วครับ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
ยังค่ะ เอาเอาใส่ถ้วยเลยเหรอคะ ใช่ครับผม
เชฟแล้วคนได้ยังอะ อ่าผสมเลยครับผมเราเราใส่ไอซิ่งเลย
ใส่ทิ้งทั้งเต็มถ้วยเลยทั้งหมด ใช่ ฮะหมดเลยเหรอคะ

ต่อไปเดี๋ยวหยิบ เกลือครับผมใส่ ประมาณ สองหยิบมือครับ เนยเหรอ เกลือคะ
สองหยิบมือ หยิบมือใคร หยิบมือนิดเดียวอ่า
แค่นั้นครับผมโอเค แล้วก็ อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดาครับ
เราใช้เบกกิ้งโซดาประมาณหนึ่งช้อนชา

กิ้งโซดาเนี่ยจะทำให้ตัวแป้งมันฟูครับ อ๋อ

โอเคมาคราวนี้ใครจะยอมมือเพื่อนครับ

ชัดเจนมากโอเคเดี๋ยวเราจะใส่เนยละลายครับครับ
แล้วเดี๋ยวเราต้องใช้มือผสมให้เข้ากันเป็นก้อนเดียวกัน
แต่มันก็ใช้เวลาเนาะ อ่า

เสร็จแล้วเราต้องเอาแป้งตัวนี้ไปเข้าตู้เย็นก่อนครับ

ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาแป้งตัวนี้มาอบอีกรอบหนึ่ง

โอเคอันนี้แป้งก็คือประมาณอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ เราต้องแช่ตู้เย็นเท่าไหร่คะ ใช่ครับเดี๋ยวแช่ตู้

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาแป้งไปแช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาทำตัว

สนุกอยู่